ไปกันที่จังหวัดนครราชสีมากันก่อน เพราะว่าที่นั่นนะครับน่าเป็นห่วงตั้งแต่ช่วงค่ำๆของเมื่อวานนี้แล้ว เพราะว่ามีรายงานว่าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะครับ
ถ้าภาษาราชการบอกว่าเกิดความเสียหายแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้นั่นน่ะมันแตกติดตามสถานการณ์
มีข่าวบอกว่าลำเชียง
นะครับชลประทานเนี่ยนะฮะยืนยันว่าไม่ใช่อ่างแตกนะไอ้ข้างหูประตูระบายน้ำน่ะไม่ได้แตก นี่นี่ตรงนี้คุณวรพรว่าไง ภาษาคุณวรพรเอาเอาไม่ไม่
ยังไงเดี๋ยวจะหาว่าเลือกค่ะน้ำรั่วไหลแบบไม่สามารถควบคุมได้

คุณวราพรเป็นคนที่มีการเรียบเรียงภาษาได้ดีมากนะฮะ
คือเสียหายแบบนั้น

นี่มีความกว้างประมาณสิบเมตรได้
เพื่อให้การระบายน้ำเป็นไปลักษณะที่ควบคุมได้
นายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรี
มายืนยันเหมือนกันว่าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
ไม่ได้แตกครับแต่เมื่อเช้านะฮะชาวบ้านในพื้นที่
นะครับก็แห่กันออกไปดูการระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร
ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
ถ้าการระบายน้ำในแบบที่ไม่สามารถควบคุมให้มันหยุดได้เนี่ย
แล้วพนังกั้นน้ำนะครับมันก็ขยายขยายขยายออก
ภาษาชาวบ้านนะเรียกอ่างแตกครับ นะฮะชาวบ้านบอกอ่างแตก
ภาพมุมสูงของหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราช
ยังบันทึกภาพปริมาณน้ำในอ่างที่พบว่ามีมวลน้ำจำนวนมาก
ไหลทะลักล้นแนวคันดินนะฮะหน้าประตูระบายน้ำที่กำลังก่อสร้าง
น้ำล้นนะครับท่วมแนวคันดินเกือบทั้งหมดแล้ว
ดูจากภาพมุมสูงจะเห็นชัดเลย
เมื่อวานนี้นี่มีช่องโหวขนาดเล็กนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยน้ำเนี่ยคุณผู้ชม
มันซ้อมันก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นอันนี้พูดกันตามข้อเท็จจริงนะฮะ
มวลน้ำที่ล้นทะลักคันดินออกมาเนี่ย
มีอัตราการไหลประมาณ สี่ร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ไหลลงสู่ลำเชียงไกรเข้าพื้นที่อำเภอโนนสูง
ทำให้ชาวบ้านบ้านด่านติงตะบนจันอัดนะฮะ
หวั่นวิตกเกรงว่าน้ำจะท่วมสูงจนต้องอบพยพ
เร่งขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูงช่วยกันก่อกระสอบทราย

เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอโนนสูงนะครับ
แล้วก็หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งที่นครราชศรีมาเนี่ย
จัดเตรียมเรือท้องแบนสามลำและกำลังเจ้าหน้าที่ไว้กว่าห้าสิบนาย

ขณะนี้นะครับน้ำเริ่มไหลหลากเข้าท่วมนาข้าวกว่าห้าร้อยไร่
จนกลายเป็นทะเลแล้วดูสิฮะ
นี่ครับเต็มสุดลูกหูลูกตาไปหมด
ไปที่ด่านขุนทศนครราชศรีมานะครับหมู่บ้าน
ในตะมนต์ด่านขุนทศน้ำยังท่วมขัง
ถนนสายบ้านเก่าหนองแวง
ตะบนบ้านเก่าเนี่ยถูกน้ำซ้อ

ทางปพนครราชศรีมาต้องเอาสะพานแบรี่นะฮะ
มาติดตั้งไว้ชั่วคราว
ที่บ้านสระจราเข้หมู่สี่ตะบนสระจราเข้มีน้ำท่วมไร่นา
นะครับแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนน้ำสูงตอนนี้เนี่ย
นี่แหละค่ะเป็นภาพที่นครราชศรีมาซึ่งตอนนี้ก็บอกว่า
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่นั่นใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากจริงนะคะ
ต้องขึ้นไปอยู่บนชั้นสองแล้วสำหรับบางบ้าน
แล้วบางบ้านก็ไม่สามารถอยู่ที่บ้านของตัวเองได้ค่ะ
เราจะไปดูสิ่งเหล่านี้นะคะกับคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นค่ะ
เชิญค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะ ครับ
คุณนรพงศ์คุณวราพรครับจุดที่ผมยืนอยู่ณขณะนี้
คือบริเวณประตูระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกล
จุดที่เป็นปัญหาของชาวจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ด้านหลังของผมณขณะนี้คุณผู้ชมครับ
ทางเจ้าหน้าที่นั้นกำลังเร่งซ่อมแซมประตูระบายน้ำตรงจุดนี้อยู่
ซึ่งจากภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าณตอนนี้
ยังคงมีปริมาณน้ำที่สูงมากนะครับปริมาณน้ำมากเช่นเดียวกัน
ที่จะไหลลงไปท่วมสู่บ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่
อำเภอนนสูงก็ตามในพื้นที่อำเภอโนนไทยก็ตามนะครับ
จากภาพจะเห็นนะครับตอนนี้ปริมาณน้ำภายในอ่างเก็บน้ำเนี่ย
กำลังทะลักบริเวณของประตูระบายน้ำด้านขวาจุดที่เป็นปัญหาอยู่นะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นก็เร่งระดมเอารถขนดินมาซ่อมแซมที่ประตูระบายน้ำ
ตรงจุดนี้อยู่รถขนดินลักษณะแบบนี้ขนมาทั้งวันคุณผู้ชมครับ
เพื่อที่จะปิดประตูระบายน้ำตรงนี้เพื่อที่จะข้ามไปซ่อมแซมประตูระบายน้ำ
อยู่ฝั่งขวามือจุดที่เป็นปัญหาอยู่ตรงนั้นนะครับ
ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะข้ามไปได้
ผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูจุดที่เป็นปัญหาสำหรับอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรแห่งนี้คุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้บริเวณตรงจุดนี้ทางกรมชนรับประทานของนครราชศรีมา
กั้นบริเวณพื้นที่ตรงนี้ไว้เป็นวงรีในลักษณะวงรีนะครับ
ที่จะซ่อมแซมก่อสร้างประตูระบายน้ำตรงจุดนี้
แต่เนื่องจากปัญหาปริมาณน้ำที่มาค่อนข้างมากจริงคุณผู้ชมครับ
ทำให้น้ำที่อยู่บริเวณจุดนี้ไหลมาท่วมบริเวณคันดินกั้นน้ำตรงนี้
แล้วก็ล้นทะลักเข้าสู่ประตูระบายน้ำและไปกัดซ้อข้างประตูระบายน้ำฝั่งขวา
ทำให้น้ำทั้งหมดภายในเขื่อนลำเชียงไกลนั้นไหลทะลักเข้าสู่บ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ที่ต่ำนั่นเองนะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กรมชลประธานทั้งผู้อำนวยการทั้งรองอธิบดีมาตรวจสอบที่บริเวณจุดนี้แล้ว
และกำลังเร่งที่จะแก้ไขปัญหาอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
โดยทางผู้อำนวยการชลประธานนครราชศรีมาท่านยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าจะสามารถแก้ปัญหาอ่างเก็บน้ำบริเวณจุดนี้ได้เมื่อไหร่ถึงจะเสร็จสิ้นนะครับ
โดยปริมาณน้ำที่อยู่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรแห่งนี้คุณผู้ชมครับ
ทางอ่างเก็บน้ำนั้นสามารถเก็บน้ำได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
แต่น้ำในอ่างนั้นปัจจุบันมีถึงสี่สิบเอ็ดล้านลูกบาทเมตรหรือคิดเป็นร้อยห้า
ทำให้คันดินนั้นพังทลายและปริมาณน้ำภายในอ่างลำเชียงไกรตอนล่าง
ล่าสุดนั้นมีแนวโน้มลดระดับลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยตลอดทั้งวันของวันนี้ลดลงไปแล้วประมาณสามสิบเซนติเมตร
มีปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างน้อยกว่าปริมาณน้ำที่ไหลออก
ไม่จำเป็นต้องตัดคันดินเพิ่มในจุดอื่นเพื่อเพิ่มช่องทางระบายน้ำ
แต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์มวลน้ำจากห้วยสามบาทในอำเภอด่านขุนทศ
ที่จะไหลลงมาสมทบด้วยนั่นเองครับ
โดยประชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย
ออกไปสำรวจและให้ความช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่

คือหมู่บ้านโคกสง่าบ้านหนองบัวละครและบ้านบึงบัวทอง
ซึ่งถูกปิดตายมาสี่วันเต็ม
จากการระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกล
ชาวบ้านไม่สามารถขี่รถเข้าออกได้ครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าถนนของหมู่บ้านนั้นน้ำท่วมขังทั้งหมด
ต้องอาศัยเรือจากทหารพัฒนาภาคห้าเข้าออกในช่วงเวลาที่จำเป็นเท่านั้น
ทันทีที่เราเข้าไปสำรวจครับคุณผู้ชมได้พบกับความทุกข์ยากของชาวบ้าน

วันนี้น้ำในหมู่บ้านยังท่วมขังถึงช่วงเอว

รถของชาวบ้านนั้นพังเสียหายแทบทั้งหมด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านนั้นท่วมชั้นหนึ่งจะขึ้นชั้นสองแล้ว
เรียกได้ว่าทั้งวัดโรงเรียนบ้านเรือนพืชสวนไร่นาของชาวบ้าน
น้ำท่วมขังแทบทั้งหมดครับ

ทั้งสามหมู่บ้านมีทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครัวเรือน
มีชาวบ้านประมาณหกร้อยกว่าคนที่ได้รับผลกระทบ
ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ตอนนี้เกือบสองอาทิตย์แล้วที่น้ำยังท่วมขังสูงขึ้น
และบางวันนั้นทหารได้เข้ามาช่วยเหลืออพยพไปบ้างแล้ว
แต่ตอนนี้ยังคงมีชาวบ้านบางส่วนที่ยังคงห่วงใยในทรัพย์สิน
ยังคงอยู่ในหมู่บ้านยังไม่ยอมออกจากบ้านนะครับ
ไปฟังเสียงชาวบ้านคนนั้นกันครับ เนี่ยลดลงครับ พอดีเขื่อนมันตรงที่เขาเขาทำคันกั้นไว้นะครับ มันมันมันพังลงไปมันเซาะพัง ที่หน้าประตู โอ้โหในรอบกี่สิบปีอะที่ผมเกิดมาก็นี่แหละครับหนักที่สุด ครับ จำวันที่น้ำมาได้ไหมเป็นยังไงบ้างตอนนั้นมาเร็วไหมฮะ ที่นี่ที่นี่คือคือระดับน้ำจะค่อยขึ้นครับ แล้วทีนี้พวกหน่วยงานของทหารเข้ามาช่วยขนย้ายออก ไม่ได้มาทีเดียวนะ

ก็เลยกลายเป็นว่าจะทยอยออกไปแต่
เป็นวันที่ว่าชุลหุที่สุดแล้วก็ขนย้ายกันลำบาก

พื้นที่อำเภอด่านคุณทศสามหมู่บ้านแห่งนี้
ถือว่าค่อนข้างที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
จากหมู่บ้านที่อยู่กึ่งกลางระหว่างอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกล
และอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรล่าง
เพราะหลังจากที่น้ำเอ่อท่วมจากพื้นที่ต่างแล้ว
ไหลเข้าสู่อ่างเก็บน้ำนั้นทำให้ต้องมีการระบายน้ำออกมา
โดยชาวบ้านนั้นถูกน้ำท่วมมากว่าสองอาทิตย์แล้ว
และทหารต้องจัดกำลังเข้าช่วยเหลือทุกวัน
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคห้ายังบอกอีกนะครับว่า
กรณีอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างที่แตก
บอกว่าจุดดังกล่าวเป็นการก่อสร้างคันดิน
ที่มาปิดบริเวณข้างประตูระบายน้ำโดยก่อนที่จะถึงประตูระบายน้ำมีการก่อสร้างคันดินขึ้นมาปิดเพื่อให้น้ำที่อยู่นั้นไม่ไหลมากระทบกับประตูระบายน้ำที่กำลังก่อสร้าง
คุณผู้ชมครับทำให้น้ำมันล้นคันดินออกมาทำให้กัดซ้อกับคันดินที่อยู่ด้านข้างเท่านั้น
ซึ่งตอนนี้ปริมาณน้ำก็ลดระดับลงแล้วนะครับ
ฟังเสียงของผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคห้ากันครับ พอน้ำเนี่ยมวลน้ำมันมากมันก็ทะลัก ทะลักข้ามคันดิน ตรงนี้มาข้ามคันดินมาแล้วก็รั่วแล้วก็ลงมาข้างล่างนี้ นี่มันเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็คนก็แต่คนเนี่ยคือจะเอาภาพนี้ไปมา คันดิน มา อืม อืม
ชีวิตอย่างข้อที่จริงคือตัวนี้
ก็ลื้อต่อปากต่อปากไปว่าเขื่อนแตกเขื่อนแตก
มันไม่ใช่เขื่อนแตกนะ

ทางเจ้าหน้าที่ของกรมชลประธาน
เพื่อที่จะปรับแต่งดินที่นำมาเท
แล้วก็เกลี่ยเพื่อนที่บริเวณสรรเขื่อนให้ได้มาตรฐาน
เพื่อที่จะเข้าไปซ่อมแซมตรงจุดที่เป็นปัญหาอยู่นะครับ
ปริมาณน้ำทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังของผมในขณะนี้ครับ
บริเวณอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนี้
ทั้งหมดจะไหลไปสู่อำเภอโนนสูง
ก่อนที่จะไหลลงสู่พื้นที่ต่างนั่นเองนะครับ
ตอนนี้ทางจังหวัดนั้นมีการประกาศ
ให้ชาวบ้านในพื้นที่นั้นเตรียมพร้อมในการอบพยพแล้ว

ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่

รายงานสดจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างครับ

คุณผู้ชมครับรู้เท่าทันน้ำหน่อยนะครับพี่น้องชาวโคราชนะครับ
ว่าไอ้น้ำที่มันล้นหรือว่ามันออกมาจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร
มันจะไปไหนเพื่อจะได้ป้องกันตัวนะฮะ
พื้นที่เจ็ดอำเภอดังนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับ
โนนไทยโนนสูงพิมายคงเมืองยางประทายชุมพวง
แล้วก็อำเภอเมืองนครราชศรีมา
ต้องดูนะครับว่าปัญหาของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร

จะต้องมีบิ๊กแก๊กมาแก้ปัญหาหรือเปล่า
อย่างที่เราเคยเห็นในอดีตนะฮะ
ไปกันที่ภาคเหนือบ้างครับจังหวัด